กรณีของเด็กชายวัยสี่ขวบคนหนึ่งที่เดินทาง

ก่อนจะเตะเข้าไปที่ใบหน้าของเด็กชายคนนั้น
จนล้มลงไปนอนกองกับพื้น
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวชายที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ

ผีบ้า เขาทำอะไรหนูครับ
อย่างนี้คืออะไรเตะต่อย

เตะกี่ที เตะกี่ที
เตะที เตะกี่ครั้งเตะกี่ครั้ง

เตะกี่ครั้ง

แล้วตอนนั้นหนูเจ็บแล้วหนูทำไงหนูตกใจไหม
แล้วนี่หนูกลัวไหมต่อไปหนูเดินข้างถนนเนี่ยเดินกับแม่หนูจะ

อย่างนี้หนูกลัวไหมลูกกลัวแม่ปล่อยมือหนูแม่ไม่จับมือหนู
ที่บอกความรู้สึกหลังถูกนายสมศักดิ์นาอุดมอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ก่อเหตุใช้เท้าเตะเข้าที่บริเวณหน้า
ล้มลงไปกองกับพื้นและร้องไห้

ยังคงเดินลอยหน้าลอยตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุเกิดบริเวณหน้าปากซอยรามคำแหง แปดสิบห้า
ที่ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหาร
ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
จับภาพคนร้ายเดินอยู่ริมถนน
กระทั่งตำรวจจราจรได้รับแจ้ง

และเดินสวนกับคนร้ายที่ไม่ได้แสดงอาการผิดปกติอะไร

พร้อมวิ่งหนีไปขึ้นรถเมย์ที่จอดติดไฟแดงอยู่บนถนน
โดยไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางคือที่ใด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ย่านตลาดบางกะปิ
หลังสืบทราบว่าชายที่ก่อเหตุเตะเด็กวัยสี่ขวบ
อาศัยอยู่บริเวณตลาดแห่งนี้
จากการสอบถามกลุ่มผู้ค้าในตลาด

ชายคนดังกล่าวมีสติไม่ดี
ขณะที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเล่าว่า
ชายที่ก่อเหตุชื่อบังรูนหรือบังดุล
อาศัยอยู่ที่ตลาดมาได้ประมาณสิบปี

มีอาการผิดปกติทางประสาท

ถืออาวุธไปทำร้ายคนที่มาซื้อของในตลาด
แต่จะไม่ทำร้ายพ่อค้าแม่ค้า
มานานเข้านานเข้าเขาก็สติมันไอ้นั่นไปเองเลย
สติเขาแบบไม่อยู่เนื้อกับตัวอะไรอย่างนี้

เขาจะยืนตบมือแป๊ะอยู่ในตลาด

มันยังไงอะมันอากาศร้อนแล้วก็

บางทีก็ถอดเสื้อผ้ามั่ง

บางทีก็นั่งรถไปไหนเขาทั่วไปหมด
บางทีก็ไปโลตัสอะไรอย่างนี้

ผู้หญิงยังเคยโดนตบโดนต่อยเลย

แต่เขาก็งงอะทำเขาเพราะเรื่องอะไรเพราะว่า เขาก็ไม่ตกใจอะเนอะแล้วก็เดินมาเราก็บอกใครอะคนบ้าที่ตบมืออ๋อบังดุล เขาก็เป็นคนที่แบบ เออเล่ร่อนไปตลอด
พี่เป็นคนแบบว่า แต่งตัวดีจริงแต่ว่า สมองร่างกายเขาไม่ดีหรอกวันที่เกิดเรื่องนะ
ที่เกิดเรื่องเขาบอกเขายังเดินอยู่แต่ว่าตั้งแต่วันวันตั้งแต่เมื่อวานวันเนี้ยเรื่อยไปเนี่ยยังไม่เห็นเขาเลย ถ้าเห็นผมก็จะบอก
ให้หรอก เพราะว่าเขาก็โอ้โหเป็นคนอันตรายนะพี่เพราะว่าเพราะว่าใครเดินสวนไม่ได้อะ ใครเดิน
มาตบไม่ตบเขาก็ต่อย

ตำรวจนครบานหัวหมากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าพบชายมีลักษณะคล้ายผู้ก่อเหตุ
อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเศร้า
จึงได้นำตัวมาสอบปากคำที่สอนอหัวหมาก
โดยพันธุ์ตำรวจเอกมานพน่วมลิวงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ระบุว่า
นายสมศักดิ์ยอมรับก่อเหตุเตะเด็กชายวัยสี่ขวบจริง
เนื่องจากมีอาการเครียดและเหนื่อย
แต่ผู้ก่อเหตุได้ให้การวกไปวนมา
มันก็ยังไม่มีบางทีมันก็สังเกตยากนะครับ
สังเกตยากถ้าไม่มีอาการอย่างนี้

บางทีเขาไม่ถึงขนาดที่ไปไล่เอามีดฟันหรือเอาปืนยิงเนี่ย
ใช่ไหมมันก็เป็นมันเป็นเรื่อง
มันอาจจะเป็นการ กำเริบบ้างแล้วก็หยุดบ้างอะไรเนี้ยต้อง
ต้องถามหมอว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาอะไรหรือเปล่า

และจากการตรวจสอบพบว่ามีประวัติการรักษาทางจิต
และเคยมีคดีทำให้เสียทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อย

ส่วนการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะยังไม่พบ
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
เตรียมร่วมสอบปากคำนายสมศักดิ์อีกครั้ง
และจะแถลงข่าวว่าเป็นบุคคลทางจิตที่อยู่ในระดับใด
ลักษณะไหนหากพบว่าเป็นบุคคลมีปัญหาทางจิต

จากนั้นจะดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน